คนเป็นรอปภเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน
เวลารถขับผ่านเข้ามาก็ต้องเปิดไม้กั้นให้
ปิดไม้กั้นลงครับแต่ลูกบ้านคนนี้เข้ามาถึงเมามาเลยนะอืม
เมามาแล้วก็บอกเปิดดิเปิดไม้กั้นดิรปภก็เปิดให้ ค่ะ
เขาก็ขับเข้าไปนะลูกบ้านขับเข้าไปปรากฏย้อนกลับมาแล้วทำแบบนี้
มีหมาวิ่งมาดูตัวหนึ่งด้วยคุณผู้ชมฮะ เออ กลับมายิงเหรอ
เดินย้อนกลับมาตอนแรกโชว์ปืนก่อน
โชว์ปืนให้รอปภดูก่อนว่าข้ามีปืนด้วย
ค่ะพอขับเข้าหมู่บ้านไป ย้อนกลับมาอีกทีเอาปืนยิงนะ
คุณผู้ชมห้านัดเน้นแน่นเลยหน้าหมู่บ้านในซอยแม่น้ำคู
สิงหาคมที่ผ่านมาครับ แล้วรอปภเป็นยังไง

หลังเกิดเหตุเนี่ยรอปภคนนั้นชื่อคุณพัชระแสนศรี
หาอายุยี่สิบสี่ปีไปแจ้งความเลย
ไปแจ้งความที่โรงพักปลวกแดงแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้กับตำรวจฟังว่า
คืนนั้นนะพี่ตำรวจผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
แล้วผู้ชายคนคนก่อเหตุแล้วเป็นลูกบ้านด้วยนะ
ขับมาจอดหน้าประตูอาการมืนเมามาเลยผมเห็นอยู่

แต่ลูกบ้านคนนั้นเปิดกระจกลงแล้วตะโกนบอกให้ไปเปิดอีกฝั่งนึง
พี่รปภพชระเนี่ยพัชระก็ไปเปิดให้ตามหน้าที่
หลังจากนั้นลูกบ้านยังโวยวายอีกนะตะโกนว่าอะไรวะ
แล้วก็เร่งเครื่องขับบึ้นเข้าหมู่บ้านไปอย่างเร็วเลย
หลังจากนั้นลูกบ้านคนเดิมขับรถย้อนกลับออกมาที่ป้อมยาม
แล้วก็เปิดกระจกลงโชว์ปืนก่อนว่านี่ข้ามีปืน

เขาวิ่งตามเราไหม เขาขับรถเข้าเข้าไปในหมู่บ้านเลยครับเหยียบเข้าไปหาผมเลย แล้วผมก็กระโดดข้ามกำแพงไปโทรหาตำรวจได้พักหนึ่งได้ยินเสียงปืนขึ้นอีกนัดหนึ่งครับในหมู่บ้าน ครับครับ นี่ไงพัชราต้องกระโดดข้ามกำแพงหนีเลยคุณผู้ชม
ก็รู้แค่ว่าเป็นลูกบ้านไม่เคยมีเรื่องมาก่อน

คือเขาเริ่มระแวงเริ่มสงสัยแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งว่า อืม
ชัชกรลูกบ้านคนนั้นมีอิทธิพลหรือเปล่านะ
แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมาตามทำร้าย ตัวรอปภด้วย

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกชายคนนั้นให้มาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ